แบบนี้แล้วเขาก็วิ่งไปหลบอยู่ในบ้านหลังนึงครับแต่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์อะเขาไม่มี
ใครช่วยก็บอกว่ากลัวจะถูกทำร้ายไปด้วย
ก็ปล่อยให้ไอ้สี่คนนี้รุมกระทืบรุมต่อยคนเสื้อขาวอะ
หนำใจอะหนำใจแล้วก็ไปปล่อยเขานอนร้องโอดโออยู่แบบนี้ค่ะ
แต่สี่คนนี้มันก็แม่มันก็เถื่อนมากอะนะ

คงไม่มีใครกล้าเข้าไปในช่วงเวลานั้นเนี่ย ใช่
เนี่ยก็กลัวว่าจะโดนทำร้ายไปด้วย
เนี่ยนะคะ ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
ต้นเหตุของการทำร้ายในคลิปนี้
เขาบอกว่ามาจากเรื่องของการขับรถปาดหน้ากัน
บนถนนเรียบคลองระพีพัฒน์
ฝ่ายหนึ่งมีสี่คนเขาขับรถไปประกบ
แล้วก็ปาดหน้าคู่กรณีให้จอด
พอจอดปุ๊บก็ลงมาทำร้ายกันแบบนี้ค่ะ
คนที่เขาได้รับบาดเจ็บที่ถูกรุมทำร้ายที่ใส่เสื้อสีขาวในคลิปเนี่ยนะคะ
เขาก็แจ้งความเอาไว้แล้วที่สพนแคร์จังหวัดสระบุรี
ตั้งแต่ยี่สิบหกมกราคม
ล่าสุดวันนี้ชุดสืบสวนสพนแคร์จังหวัดสระบุรี
จับวัยรุ่นสี่คนที่ก่อเหตุในครั้งนี้ได้แล้วค่ะ
จับได้ยกแก๊งเลยค่ะคุณผู้ชม ครับ
นายสำรวยปรีชาอายุยี่สิบสองปี
นายเกียรติศักดิ์ใจปลอดอายุยี่สิบสี่ปี
นายธัญนันโพยนอกอายุยี่สิบสองปี
และเป็นเยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบแปดนะคะ
ถูกจับได้ที่อู่ซ่อมรถในอำเภอหนองแคร์ค่ะ
นายเกียรติศักดิ์กับนายทันธนัน
สองในสี่ผู้ต้องหาเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขากับเพื่อนขับรถกระบะไปตามถนนเรียบคลองระพีพัฒน์

ขับมาตามถนนอยู่ดี
รถของนายเอกวิทย์อินทรปัญญาอายุยี่สิบสี่ปี
คนที่เขาไปทำร้ายอะค่ะที่บาดเจ็บอะ
เขาอ้างว่านายเอกวิทย์คนนี้ขับรถแซงเขาเข้าไป
ตรงคอสะพานแล้วก็เร่งเครื่องแล้วมันก็มีควันดำออกมาอ่า
แล้วก็ระหว่างที่ถูกนายเอกวิทย์ขับรถแซงเนี่ย
กระจกมองข้างรถมันเฉียวกัน
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่พอใจ
ก็เลยขับรถกระบะตามไป
ปาดหน้ารถของนายเอกวิทย์
แล้วเรียกให้ลงจากรถเพื่อมาคุยกัน

เกิดการทะเลาะวิวาดกันบานปลายแล้วก็เป็นภาพที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ค่ะ มันก็แซงไปตามปกติ

ตามสูตรมันไปเพราะว่ามันมีรถนำทางไปผมก็ผมก็แซงตามไป
ไปถึงสะพานไปถึงสะพาน
หาว่าเบิ้ลเครื่องใส่ควันดำออกมาแล้วไปเฉียวกระจกมองข้างรถอะไรแบบนี้
คือลงมาเคลียร์กันที่ริมถนนแล้วก็
เคลียร์ไม่ลงตัวก็เลยทำร้ายเขาซะเลยฝั่งตัวเองมากันสี่ไง

นี่เป็นเด็กอู่นะเด็กช่างเนี่ยพวกนี้เนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกชัตรวัฒน์วงวาดผู้กำกับสพนแค
ก็เลยบอกว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่จับได้
ก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ส่วนจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอให้นายเอกวิทย์เขาหายจากอาการบาดเจ็บก่อน
ก็ต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
คือมลพิษบนถนนมันก็เยอะอยู่แล้วนะ